รถหกล้อบรรทุกอ้อยมาเต็มคันค่ะ

ซึ่งรถกระบะคันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียน

แล้วปรากฏว่าน้องนักเรียนเนี่ยสิบกว่าคนบาดเจ็บไปแปดคนนะคะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ค่ะแต่สรุปเบื้องต้นก่อน
ทั้งหมดแปดคนอาการปลอดภัยแล้วเห็นไหมคะ
เด็กหนีตายกันจ้าละวันเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมมาพุ่งชนได้แบบนั้นนะคะ
คือคนขับรถบรรทุกอ้อยเนี่ยบอกว่าสาเหตุเบรกแตกค่ะ
เบรกแตกฮะ เบรกแตกแต่ทีนี้ว่าเบรกจะแตกจริงหรือเปล่า
เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะคะแต่ว่าความผิดเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดว่าคนขับรถบรรทุกอ้อยเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยก็ไปรักษาซะ
หลังจากนั้นก็ต้องมีการสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
ตรงนี้จุดเกิดเหตุก็คือถนนทางหลวงสายสิบเอ็ดสากเหล็กเขาทราย
หน้าโรงเรียนวังภูลวังสายภูลวิทยาตำบลวังสายภูล

ทีนี้มีโอกาสไปคุยกับคนขับรถกระบะ
คนที่คนเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนนะคะ
ชื่อว่าคุณวิทย์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
บอกว่ามารับนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ
กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนแล้วเชียว

นี่ค่ะรถหกล้อคันนี้มาชนแบบนี้นะคะ

แต่ว่าอาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะคะ